ต้องบอกเลยว่าเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ
น้องวิตาหรือว่าน้องวิต้านี่นะคะโตแล้วเจ็ดเดือน
จ๊ะกำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียวเชียวนะคะ

ล่าสุดเห็นว่ามาเล่นละครรับบทเป็นพ่อบ้านบ่นเมียนะคะ
จนโดนแซวว่าเอาเรื่องจริงที่โดนเมียบ่นเนี่ย

ส่วนข่าวที่ว่าภรรยาคนสวยคุณแจนเนี่ยหวงแล้วก็ห่วงลูกนะคะ
ไม่ยอมออกจากบ้านไปไหนจะจริงหรือเปล่า

ส่วนน้องเป็นไงบ้างคะตอนนี้?

ก็เริ่มอ้อแอแล้วเริ่มคลานแล้ว
เริ่มรู้เรื่องมากขึ้นแล้วก็น่ารักครับผม

แต่ทีเซอร์เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ย่อยนะคะคุณ
ภรรยาผมดูผมยังพยายามบอกเฮ้ยนี่เป็นตัวตนของเธอป่ะเนี่ย
กดมานาน จริงคือไม่ใช่ ไม่ใช่

เลิกแล้วจ้าเลิกเจ้าชู้แล้วนะคะ